คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้

เพราะว่ามีอาคารหลังหนึ่งอาคารพาณิชย์นะครับ

คูหาหนึ่งมันเริ่มเอียงเอียงเอียงแล้วก็มีการแตกร้าวของปูนอย่างหนักเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะดูแลความปลอดภัยของผู้พักอาศัย
จริงผู้พักอาศัยเขาเป็นห่วงข้าวของ

ปรากฏว่าขณะที่เข้าไปเก็บของมันมีเสียงดังลั่นมาตลอดเลย

เหมือนปูนมันตึ๊กอะไรอย่างนี้ฮะ
ก็เลยไม่ได้แล้วห้ามเก็บของออกมาจากอาคารโดยด่วน
แล้วก็ต้องปิดกั้นอาคารไว้นะครับ

เขาก็เฝ้าระวังทั้งคืนแล้วว่าอาคารมันจะซุดจะร้าว

เช้านี้คุณคือมันมีอาคารอาคารพาณิชย์
หลังที่มันร้าวมันเริ่มดึงหลังอื่นแล้วนะ

เพราะว่าอาคารเนี่ยติดติดติดติดกันเลย
พอหลังหนึ่งมีปัญหาเนี่ยหลังอื่นก็จะถูกพากันลงมาด้วย
ใช่ฮะแล้วเขาบอกมันมี ยี่สิบห้า คูหาให้คุณ
เขากลัวว่ามันจะดึงถล่มกันมาหมดนะฮะ
ต้องปิดกั้นเป็นพื้นที่อันตรายนะครับ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้

ทั้งนายกเทศมนตรีตำบลท่าข้าม

บริเวณตลาดสดบางสมหมู่หก
ตำบลท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า

ตัวคานรับน้ำหนักชั้น๑ชั้น๒

แล้วก็มีอาคารมันเอียงนะฮะ
ตอนที่ไปตรวจสอบเบื้องต้นมันแตกร้าวอยู่สามคูหา
ซึ่งอาคารเหล่านี้ก่อสร้างมาประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้ว
ก็ถือว่ายาวนานเหมือนกันนะครับ
เรื่องต้นทางเทศบาลได้ให้ผู้พักอาศัยรีบอบพยพออกมาจากทั้งแปดคูหา
ขณะขนย้ายเองนะฮะมันเกิดเสียงลั่น
และทีนี้ครับเจ้าหน้าที่เลยบอกให้หยุดเลย
ทุกคนหยุดการเข้าอาคารหยุดขนย้ายรีบออกมา
เพราะกลัวอาคารมันจะซุดอาคารมันจะถล่มนะฮะ
และทีนี้การจัดหาที่พักให้กับผู้พักอาศัย

บางคนก็จะไปพักอาศัยกับญาติก่อน
และแน่นอนมีการประสานการไฟฟ้าให้มาตัดไฟ
แล้วก็กันพื้นที่เป็นเขตอันตรายนะครับ
โดยนายนรินสนิทกูลอายุห้าสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นเจ้าของอาคารที่เกิดเหตุ

ผมเองเพิ่งจะซื้อต่ออาคารเหล่านี้มาเมื่อปี ห้าเก้า
โดยมีการต่อเติมเป็นสามชั้น
และให้คนมาเช่าทำร้านขายของร้านขายข้าวมาสามปีแล้ว
แต่ช่วงหลังคนที่มาเช่าก็บอกนะ
บอกได้ยินเสียงลั่นของตัวอาคาร

บางทีทั้งกลางวันกลางคืนเลยจะนอนเอ๊ะ

อารมณ์เหมือนเหมือนผนังปูนเนี่ยแตกร้าว
แล้วก็เสียงดังเปรี้ยดังปึ้งตึงปึ้งอะไรอย่างนี้นะครับ
มันมีทั้งกลางวันกลางคืนแล้วมันดังถี่ขึ้น
ทีนี้ทางเจ้าของอาคารก็ให้ช่างมาดู
ช่างก็เอาเหล็กมาเสริมคานตรงกลางไว้
เจ้าของอาคารก็บอกเออก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้ว

ก็มาบอกว่าพี่อาคารมันเอียง
มันเริ่มเอียงแล้วนะนะครับ

ก็คิดว่าในอาคารมันมีอะไรที่ต้องรับน้ำหนักเยอะหรือเปล่า
เพราะว่าเขาเปิดเป็นร้านขายข้าวใช่ไหมคุณ
ก็มีการเหมือนทำเป็นโกดังเก็บข้าวสารเลย
เขาต้องใช้เป็นอุปกรณ์ในการทำกับข้าวเนี่ยนะฮะ
และมีถังแก๊สถูกเก็บไว้เยอะเลย
น้ำหนักมันอาจจะมากและอาคารรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับ
ด้านของนายพัศธรพันธ์สุวรรณกำนันตำบลท่าข้ามนะฮะ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปตรวจสอบก็เปิดเผยนะครับ
บอกว่าอาคารนี้ทางด้านหลังเนี่ย
มันเหมือนปูนมันเกิดหักและแยกตัวออก
พร้อมที่จะถล่มลงมาได้ตลอดเลยนะ ส่วนด้านหน้านะฮะก็พบรอยร้าว
แล้วก็พบการบิดตัวของปูนรวมทั้งการบิดตัวของคาน
รอยร้าวของคานอย่างเห็นได้ชัดเลย
คาดว่าคานมันรับน้ำหนักแทบจะไม่ไหวแล้ว
มันอาจจะหักหรือว่าข้างในมันเป็นโพรง

ผู้สิทธิ์ข่าวของเราก็ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุเนี่ย
ก็ได้แต่ดูข้างหน้านะเพราะยังปิดกั้นเป็นพื้นที่อันตรายนะครับ
ก็พบว่าอาคารมีการซุดตัวลงมาเพิ่มเติม
คือมันเอียงมากขึ้นจากเมื่อค่ำวานนี้
ขณะที่อาคารจำนวน ยี่สิบห้า คูหาที่มันติดกัน
ก็มีการเฝ้าระวังว่าจะมีการซุดตัวดึงกันมาหรือเปล่าคือมัน ดึงกันนะคุณเนาะ อาคารมันปลูกติดกันเนี่ยอาคารพาณิชย์หรือว่าทาวน์เฮาส์อะไรเงี้ยอืม ค่ะใช่
เวลามันซุดหลังหนึ่งมันกลัวว่าหลังอื่นมันจะซุดไปด้วยนะครับ
ซึ่งโยธาธิการจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ก็อยู่ระหว่างการสำรวจอาคารทั้งหมด
เพื่อความปลอดภัยของคนที่พักอาศัย

วันนี้ต้องหยุดก่อนนะฮะเพื่อการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นะครับ
ก็ฝากทางโยธาจังหวัดหน่วยวิศวกรต่างๆก็กำลังเร่งตรวจสอบนะคะครับ
แล้วเขาก็มีการบอกมานะว่าอาคารน่าจะต่อเติม
โดยที่ผิดกฎหมายไม่ได้ขออนุญาตนะฮะ
เพราะต่อเติมจากสองชั้นเป็นสามชั้น